สนใจการเมืองเพราะอะไรเพราะว่าผมสนใจในสิ่งที่ผมทำลงไป
ว่ามันไปถึงไหนอะไรอย่างไรแล้วว่าได้รับการสืบสานต่อหรือไม่
ผมจะติดตามรับฟังจากบรรดากลุ่มการเมืองและนักการเมืองและพรรคการเมืองต่างๆ
ดำเนินการอยู่ในเวลานี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ใช้ใช้คำได้
แรกไม่ได้ว่าผมสนใจงานการเมือง เพราะว่าผมผมผมรักประเทศชาติของผม
นะก็คงเช่นเดียวกับคนไทยทั้งประเทศนะ

เรานะครับ มันผลตัดสินก็จะมาบอกคุณไม่ว่าอะไร นะครับขอบคุณครับ ท่านนายกคะหากท่านนายกสนใจอะค่ะ หากนายกสนใจการเมืองจะต้องลาออก
จากตำแหน่งหัวหน้าคอสชเพื่อความเป็นธรรมไหมคะแบบนี้